แต่เราย้อนไปดูหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ

ก่อนที่นายอัจฉริยะจะเผยแพร่คลิปเสียงออกมา

ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้

ที่ขอมาจากศาลเนี่ยวันนั้น

พฤษภาคมที่ผ่านมาทนายตั้ม

ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานกับพนักงานสอบสวน
คลิปเสียงครูปรีชาสี่พัน

ดึงมาจากการใช้ข้อมูล
ทางโทรศัพท์ของครูปรีชากับทุก

พฤษภาคมเพื่อเอาเพื่อเอา

หวยสามสิบล้านทนายตั้มบอกว่า

กระทุ่มแบนที่สมุทรสาคร

ก็จะมีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลได้

เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง
ในคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
กระบวนการตอนนี้อยู่ในชั้นของศาล

วันนั้นทนายตั้มเขาบอกไว้ว่าอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นหลักฐานที่ทางโจทก์อ้างเนี่ยมันเป็นคลิปเสียงของครูปรีชานะครับที่ทางโจทก์เนี่ยขอจากปอทนะครับแล้วก็ส่งมาที่ศาลแล้ววันที่หนึ่งเนี่ยผมก็ไปคัดมาแล้วแหละนะครับพอไปคัดมา
ปรากฏว่าเมื่อวานเนี้ยมาเดินอยู่ตรงบริเวณตลาดนะครับ แล้วซีดีมันหายไปนะครับ ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวถ้าใครเก็บได้

เก็บได้นะครับให้เอามาคืนนะครับ

เพราะว่ามันเป็นหลักฐาน

ไปเผยแพร่เนี่ยมันก็จะไม่ดีนะครับ
ถ้าเกิดใครเก็บได้เนี่ยก็ขอให้เอามาคืนแล้วกันนะครับ
คลิปคลิปคลิปตัวนี้มีความสำคัญมากแค่ไหนคะ

เป็นเสียงสนทนาของครูปีชานะครับ

ถ้าเกิดว่ามันหลุดออกไปได้เนี่ยนะครับ
มันจะเกิดความเสียหายกับครูปีชานะครับ
ก็เลยต้องมาแจ้งความไว้ก่อน

ปรากฏว่ากลับมาเช็คอีกทีนึงมันหายไปแล้ว

ใครเก็บได้เนี่ยเดี๋ยวกลัวว่ามันจะเผยแพร่ครับก็เลย

ในนั้นมีคลิปอยู่เยอะไหมคะ

ยังยังไม่เจอที่ซ้ำกันที่เคยเผยแพร่มาก่อนนะครับ
แต่ก็มีหลักฐานค่อนข้างที่จะชัดเจน
แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะพูดถึงเนื้อหาในคลิปได้นะครับ
เพราะว่าคลิปตัวนี้เนี่ยมันเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลแล้วนะครับ อ่า
ก็เป็นห่วงครูปรีชาคู่กรณีของลูกความของตัวเอง

เขาเป็นคลิปของเขาที่เขามีอยู่นานแล้ว อ๋อแต่คนก็สงสัยไงคุณภาคภูมิก็ใช้คำว่าตั้งข้อสังเกตดีกว่าเพราะระยะเวลามันใกล้กันไง
แจ้งความปุ๊บคลิปเสียงใหม่โผล่มาอย่างนี้แต่เขาก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน
นายตั้มก็บอกว่าพอคลิปเสียงที่นายอัจฉริยะเผยแพร่ออกมานะยี่สิบแปดนาทีเนี่ย
คุณเข็มมาสอนเขาก็ไปเอา สี่พันห้าร้อย คลิปมาพยายามฟังพยายามฟังพยายามฟังนะ

นายตั้มก็ยอมรับว่าไม่หมดแต่ ไม่มีที่ตรงกับของนายอัจฉริยะเลย
เพราะฉะนั้นยืนยันได้ว่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันเลย

ทีนี้ปิดท้ายเรื่องลอตเตอรี่สามสิบล้านนะคะขออีกนิดเดียว
เรื่องของในแผนแผนหนึ่งค่ะ ในแผนหนึ่งคนแรกค่ะ
ที่เป็นพยานให้กับครูปรีชานะคะ
อย่างที่บอกว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าใช้เสียงที่อยู่ในคลิปหรือเปล่า
เพราะว่าในคลิปได้ยินคำว่าแผนชื่อแผนออกมา
ในแผนคนนี้ในแผนหนึ่งที่เป็นพยานให้ครูปรีชาก่อนหน้านี้

ลองไปฟังดูนะคะว่าเขาให้สัมภาษณ์กับเราว่าอะไรบ้าง อันนี้ผมว่าเป็นน่าจะเป็นคลิปเก่านะครับที่ว่ามันนานมาแล้วอะแล้วก็ผมเคยได้ฟังมาแล้วจากมีตำรวจให้ผมฟังอะแล้วก็
ผมอะนะแล้วเขาก็น่าจะเป็นเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ ยืนยันว่าไม่ใช่เสียงตัวเอง ไม่ใช่เสียงผมผมก็เลยไม่ได้สนใจไงฮะเพราะผมไม่มีการสนทนาแบบนี้ ผมยืนยันเขาก็ไม่สมควรเอามาออกนะครับผมเสียหายมากเลยอะเพราะว่าผมโดนด่าเท่าไหร่เป็น ทั่วประเทศนี่เท่าไหร่ครับ
แล้วก็มันไม่ใช่เสียงผมถ้ามันเสียงผมผมไม่ว่าอะไรเลย
แต่อันนี้มันไม่ใช่ก็ลองคิดเอาเองผมเสียหายขนาดไหนอะ
ประชาชนมองผมในแง่ไหนแง่ลบเลยถูกไหมฮะ
เนี่ยค่ะในแผนหนึ่งนายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมนะคะ
ก็เป็นพยานฝั่งครูปรีชาว่าเห็นคนก้มเก็บลอตเตอรี่ที่ตลาดนัดเรสซิตี้
แล้วก็หน้าคล้ายหมวดจรูนแต่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นพยานให้ใคร
แต่ที่ให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนเพราะเห็นแบบนั้นจริง
ทีนี้คลิปเสียงเมื่อวานที่ออกมาเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับว่าด้วยโทนนะ
โทนของเนื้อเสียงและน้ำเสียงเนี่ยของแผนหนึ่งกับแผนสองเนี่ยโทนเสียงใกล้กัน
แต่ยังดีที่แผนสองเขายอมรับไงว่าเป็นเขา
แล้วแผนสองในคลิปเสียงสนทนาเนี่ยเขาไม่เหนอแต่แผนหนึ่งเนี่ยจะเหนอ
ทีนี้เห็นแผนหนึ่งเมื่อไหร่เห็นดรสุกิตเมื่อนั้น
รสุกิตภูลศรีเกษมก็เป็นที่ปรึกษาด้านคดี
แผนหนึ่งคนนี้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปสพบางใหญ่
นนทบุรีไปแจ้งความนายอัจฉริยะค่ะ
ความผิดฐานเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

รสุกิตก็บอกกับทีมข่าวของเรานะคะว่า
มั่นใจว่าเสียงในคลิปไม่ใช่เสียงในแผนคนนี้แน่
แล้วก็บอกว่าคนที่ชื่อแผนในคลิปเนี่ย
ไม่รู้ว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่าด้วยซ้ำ
อยากให้สังคมใช้วิจารณญาณในการตัดสิน
ว่าคลิปของนายอัจฉริยะเชื่อถือได้หรือเปล่า

จริงแล้วผมฟังเมื่อคืนนี้ผมก็ฟังนะฮะ
ฟังแล้วมันก็ไม่ใช่คลิปเสียงของแผนอยู่แล้ว
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยทางคนเมืองกาลเนี่ย
เขาก็จะพูดเสียงเนอใช่ไหม
แต่คลิปเสียงที่เปิดมาเนี่ยมันเหมือนกับมีการดัดแปลง
ลักษณะคล้ายการพูดเนี่ยมีการ อุดรูจมูก
รูจมูกเพื่อเพื่อให้มันเสียงเหน่อขึ้นมาใช่ไหม
ผมก็เลย ได้ประสานไปทางคุณแผนว่า
คุณพูดอย่างนั้นจริงเหรอ

คลิปนี้เนี่ยตำรวจเคยให้มาดูแล้ว
อันนี้คลิปเนี่ยมันอยู่ในสำนวนการสอบสวนของตำรวจเนี่ยนะฮะ
มันหลุดออกมาให้กับคนบุคคลคนนี้ได้ยังไง
ดรก็มั่นใจว่าไม่ใช่เสียงพี่แผน
ล้านเปอร์เซ็นต์เอาเป็นล้านเปอร์เซ็นต์แล้วกันจะเป็นร้อยนะฮะ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยวิธีการตรวจสอบเสียงเนี่ย

แค่เสียงหัวเราะเนี่ยกับคุณแผนก็ต่างกันแล้วนะฮะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะนะฮะ
บุคคลคนนี้เนี่ยถ้าคุณแผนเนี่ยเป็นแค่คนขับรถจะไปรู้จักผู้พิพากษาเหรอ
จะไปรู้จักในภูมิกับไปรู้จักคนนู้นคนนี้เหรอใช่ไหม
และการที่ครูปีชาออกมาพูดอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
ใช่ไหมฮะจะจริงหรือจริงก็ไม่รู้อะนะ
แต่ว่าถามว่า มันมีผลกระทบต่อความรู้สึกของคุณแผนไหม
คุณแผนบอกว่าปัจจุบันนี้หนึ่งเขาถูกไล่ออกแล้ว
ยังมาซ้ำเติมเขาอีกนะฮะแต่ผมเชื่อนะครับ
ผมเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่าไม่ใช่เสียงคุณแผน
ต้องบอกว่าสนิทใจด้วยนะครับ
เพราะไม่ใช่เสียงแปลงครับ
บุคคลคนนี้นะฮะไม่ต้องไปให้ความสำคัญ
เป็นบุคลิกของเขาเนี่ยเป็นการ ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จมาตลอดนะครับ
แล้วก็ การพูดออกมาลักษณะนี้เนี่ย
เขาย่อมรู้อยู่กับใจแล้วว่า บุคคลที่ถูกพาดพิงเนี่ย

สังคมเนี่ยเขาต้องประนามการกระทำของคุณแผน
คุณแผนได้รับผลกระทบก็ต้องใช้สิทธิ์ทางศาล
หรือแจ้งความดำเนินคดีนะฮะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยคุณแผนก็ประกอบอาชีพเนี่ย
ส่งกล้วยนะฮะมาตลาดบางใหญ่นะฮะ
แล้วก็เขาก็ได้ฟังคลิปที่ตลาดบางใหญ่นะครับ
ก็อาจจะไป ยื่นฟ้อง
หรือว่าพรุ่งนี้อาจจะไปแจ้งความที่สถานี ตำรวจ นะฮะบางใหญ่
เพื่อดำเนินคดีกับคุณ
คุณอัจฉริยะนะฮะ คุณอัจฉริยะเขาก็ไม่ได้เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้อยู่แล้วถูกต้องไหมคะ อ๋อเขาเขา
เขาบอกเขามีสิทธิ์แล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องกลัว
ไม่มีการหมินประมาทเขาคิดแทนศาลได้ยังไง
เขาคิดทานสารนะเขาไม่ได้ใหญ่ขนาดไหนหรอกนะ
คนอย่างนี้นะฮะ พิการทางสายตาด้วยซ้ำไป

ทีนี้ดรสุกิตเขาก็สรุปแบบนี้นะคะในฐานะเป็นที่ปรึกษากฎหมาย
ณวินาทีนี้ดรสุกิตบอกว่า
ฝ่ายได้เปรียบน่าจะเป็นฝ่ายหมวดจรูนนะ

ผมไม่เข้าข้างใครนะครับ
แล้วตอนนี้เองผมก็ยังยืนยันว่า
หวยเนี่ยนะฮะเป็นของครูลุงจรูนเพราะลุงจรูนเนี่ย
ได้รับข้อสันนิษฐานตามกฎหมายว่าเป็นผู้ครอบครองนะฮะ
ตาม กฎหมายกองฉลากเขาก็เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้ขึ้นเงิน
ส่วนมีการโต้แย้งสิทธิ์ก็คงให้โอกาสเขาหน่อยนะฮะ
อีกไม่นานเกินเราก็จะรู้ว่าใครโกหกนะครับ
คดีนี้ไม่เหมือนคดีครูจอมทรัพย์นะครับ ต้องบอกก่อน อ่า ก็ทำได้ก็ คือรอแล้วฮะ ครับ อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ กลับมาคึกคักอีกครั้ง สำหรับลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทกาญจนบุรีที่